สำหรับคู่รักที่เขาแต่งงานหวานชื่นกันไปแล้ว
พักหลังมาแบบนี้ต้องรับงานคู่

สำหรับป๊อกแล้วก็มากกี้ราศีนั่นเองค่ะ

เขาบอกว่าพอมาเป็นคู่ฟาดตังค์หนักมาก
เอาอีกแล้วเหรอคุณถึงแบบสิบห้าล้านแบบแม่ชมหรือเปล่า

ก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงเป็นอย่างไรนะ
เงินทองที่ได้มาใครจะเป็นคนเก็บ
เดี๋ยวไปถามพัศรกรกับมากกี้ราศีกันเลยค่ะ
คือว่าตอนนี้ถ้าเกิดเป็นงานแพ็คคู่คือกี้รับหมด
ใช่รับหมดแต่ก็แบ่งให้เขา
เพื่อที่เขาจะได้มีกำลังใจในการทำงาน
แบ่งกี่เปอร์เซ็นต์ เออแบ่งกันยังไงคะ วันนี้

ยังมีลมหายใจต่อไปนะ

ตกลงเรื่องว่าต้องทำอะไร

เราก็เลยจะรู้ว่าจำนวนเท่าไหร่

เขารู้แต่ว่าเขาได้แค่ไหน

ราคาน่ารักจ้างได้

หนูว่ากลุ่มผู้ชายก็แซวกันไปแซวกันมา

คนนี้กลัวเมียคนนั้นคนโน้น

ไม่อยากทำให้มันจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง

ก็ยังอึกอักอักตอบว่าไม่ก็เกรงใจก็แล้วกันนะคะ
เรื่องค่าตัวไม่เคยรู้ยอดจริงหรอก

ต้องเล่าให้ฟังเลยนะคะจริงรู้จักน้องมากกี้ตั้งแต่สมัยพูดตรง
ยังไม่ดังคือมีช่วงหนึ่งที่มากกี้เข้าวงการนะคุณผู้ชม
แล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบว่าผลงานยังไม่โดดเด่นมาก

มากกี้เคยมาเล่าให้ฟังว่าพี่แจ๊คทำไงดี
หนูบัญชีมีเงินในบัญชีเหลือไม่ถึงพัน

นางก็บอกว่าหนูต้องทำยังไงบ้างพี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ตั้งแต่นั้นก็คือนางก็เริ่มเก็บตังค์มากขึ้น

พูดในช่วงชีวิตวัยรุ่นเราพอเรามีตังค์ใช่ไหม
ฉันอยากซื้อกระเป๋าฉันไปซื้อฟาดเลย
ด้วยความเป็นนางเป็นดารานางคิดว่าต้องซื้อเยอะไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีตังค์เนี่ยแหละค่ะนางก็กลับมาใช้ชีวิตใหม่นะคะ
ก็รู้จักเก็บเงินมากขึ้นแล้วคนเป็นคนที่ใช้ตังค์เป็น
ใช่หลายคนอาจจะมองว่าบ้านก็รวยกันทั้งคู่อยู่แล้วนะคะ

แต่ถ้าเกิดว่าดูชีวิตจริงของมากกี้เวลาหลังออกจากกองถ่ายเนี่ย
เสื้อยืดกางเกงยีรองเท้าแตะสบายมากเลยนะคะ

รวยแล้วก็รู้จักการใช้เงินก็จะรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ